รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

มีตังค์ ระเบิด

ไฟไหม้ไหนเจ๊

ตอนนี้หัวฉันร้อน

การงานไม่ทำนี่ทำอะไร

เรียกพี่บอลน้าเบิร์ดนคร

นี่ฉันกำลังไหว้กบ

เมาให้ไปแต่ไปเมาดีฟลางานทำไมอะ

ได้ เจ๊ให้ไป

ไปได้แต่ให้ไปเช้าเย็นกลับ

เจ๊ ทะเลบ้าอะไรไปเช้าเย็นกลับมันมีเหรอฮะ อะไร
นี่ทะเลไปเช้าเย็นกลับมีสิ

ทะเลที่ไปเช้าเย็นกลับได้คือ

สวนสยาม อ่าทะเลกรุงเทพ

เสร็จกูแหละ ใส่ทูพีซ อุ้ย ยกทรงกางเกงใน อ่า

บอลบอล งั้นเราก็ไม่ต้องลางานแล้ว ฮะ

ก็ไปที่เจ๊บอกนี่ไงสวนสยาม

มีเครื่องเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย

แล้วเครื่องเล่นเยอะแบบนี้แล้วมีทะเลด้วย

เจ๊จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ ล่ะ ฉันคงไม่มีเงินไปซื้อหรอก นั่นนะ สิ เออ
เจ๊ โอ้ยดึงเสียงดราม่าไม่ต้องซื้อหรอกที่สวนสยามเขามีให้เช่า
อุ้ยซื้อตั๋วเข้าแล้วต้องไปเช่าชุดอีกเหรอ
ก็ดีกว่าซื้อชุดนะซื้อชุดกว่าเช่า

เอ้า เจ๊ก็ไม่รู้สิ
และค่าเช่าชุดว่ายน้ำที่สวนสยาม

ใครรู้บ้างว่าค่าเช่าชุดว่ายน้ำ
ที่สวนสยามทะเลกรุงเทพสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ชุดว่ายน้ำชายขายาว
ชุดว่ายน้ำหญิงแบบวันพีช
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
ก็ยังอยู่กับพจมานสว่างวาบเฮ้ยไม่
ข้าวแกงค่ะ เฮ้ย เมาส์สวยอย่างนี้ขายข้าวแกงเหรอ คุณเจมส์ขายอะไรอยู่คะ แน่นอนค่ะ

เอ้ยเป็นคนทำงานลวก

ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่การแข่งขันค่ะ
คำถามข้อแรกถามเลยค่ะว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

พี่คะ ซื้อไหมคะ

พวกหนูขายของพี่ซื้อไหมคะ

ใช่แล้วตอนนั้นขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
อยู่สามพานก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ

ไอหมูค่ะ บ้าเจ๊

ทำไมดูลอกแรกมาเลยไปทำอะไรมา เฮ้ย นะ ไป
ไหนมา เนี่ย อ้าวก็ถูกดิ อ้าวที่ซ้อมเมื่อกี้ เอาซะถูก พาหมาไปหาหมอ ถูกแล้วอะ

หมอเป็นอะไรอะ พาหมอ
ไปหาหมา ทีหลังอย่าไปกินเยอะข้าว อ๋อไม่ได้เป็นไรหรอกนะข้อมาโอเคเปล่า โอเคนะ โอเคจ้ะ อ๋อนี่
เลี้ยงหมาด้วย แล้วเป็นไง เลี้ยงหมาหมากูนี่ต่อยเก่ง
นะ โอ้ยหมัดมันเยอะหมัดมันเยอะ หมาจะต่อยเก่งได้ไง หมา

หมาเหมือนกัน นี่ว่าจะไปปล่อยแล้ว เอา ปล่อยทำไมอะ

ก็เลี้ยงไว้ก็ดีแล้วนี่ มันเห่าซะใบตองแห้งหมดแล้วเนี่ย จะเอาหมาไปปล่อยวันไหนบอกด้วยนะ

ที่บ้านเบิร์กก็มีหมาเหมือนกันเดี๋ยวก็จะเอาไปปล่อยด้วย
เอ้าไปปล่อยเรื่องอะไรอะพี่
เลี้ยงเสียเขาสุกหมาอะไร

เราจะได้รู้เวลาขโมยเข้าบ้าน
จะเห่าทำไมบ้านกูขโมยทั้งนั้น
เนี่ย

กัน เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่ง อู้แต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยว
สวัสดี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุก ท่านครับ สวัสดีค่ะ ตุ้มหูเรืองแสง
อนุรักษ์ฮะนักอนุรักษ์ อนุรักษ์อะไรอะ

ผมจะมาหาซื้อกล้วยฮะ มาหาซื้อกล้วย

ซื้อกล้วยอุ้ยมีเยอะแยะเลยครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้กล้วยดิบไม่ได้ครับ

กล้วยสดไม่ได้ครับ
กล้วยเดี๋ยวนะคุณซื้อกล้วย ครับผม
ซื้อซื้อมาให้ลิงกินไง

มันอำพี่แล้วล่ะ เอ้ยเอ้ย

เฮ้ย มึงว่ากูหน้าเหมือนลิงเหรอ

ผมเนี่ย ไหน
เนี่ยเพื่อนผม มาจากอูกันดา

มาอีกแล้ว

อูกันดาแล้วกลับมาหาพี่เธอ ไป เออ

คุณเราก็รู้จักเพลงประจำชาติคุณนะ
ประจำชาติ อูกันดาฮะ คุณอยู่ประเทศอะไรนะ ออกมา one two three.
นานานาเออโอ้นานานาเออ
โอ้นานานาอูกันดาอูกันดาอูอูอูอู
ด้านขยันเล่นอะ
คิดว่าคิดว่ามันจะได้อะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้อะ

โธ

จริงดิ

ให้ลิงมันมัน
มันมัน ไอ้อิงมันร้องไอ้อิงมันร้องไอ้อิงมันร้องนะ
ลิงร้องลิงร้องครับ

กล้วยได้กิน กัน ครับ
นี่ไง เอางี้นะมีอะไรเสนอ
มีอะไรนำเสนอ เขาจะไปตรงนู้นแล้ว นี่ไงกล้วยตาก เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหชอบ ราคาถูกที่สุด โอ้โห เอาเลย
ครับ โหเพื่อนชอบเลยครับเพื่อน ชอบ เอออันนี้ก็ถูก อ่าอ่าอ่าอ่า อ่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนี่ดีกว่า บ้านนั้นนะ ครับ
กล้วยทอดกรอบรสบาร์บีคิว โอ้ยบาร์บีคิวด้วยไม่
เอาแล้วอันนี้เอานี้ดี กว่า เอาเปลี่ยนใจง่ายจัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ดีกว่าของ

เดี๋ยวครับ อ๋อเพื่อนผมถามว่าแล้วไหนถูกสุดครับพี่
เอ้าแล้วตกลงกล้วยแปรรูป
แบบนี้สามแบบแบบไหนราคาถูกที่สุด
มาเลยค่ะตรงนี้ก็มีลิงจักจักรักจริงๆ

นี่คือบานาน่ากล้วยทอดกรอบ
รสบาร์บีคิว แปดสิบห้ากรัมครับ ค่ะ
ข้อแรกอยากให้คุณเจคุณนุ้ยเชื่อผมนะฮะ

งั้นกรุงเทพก็ซื้อไม่ได้ดิฮะ โอ้ไปซื้อได้เฉพาะที่ตาก ไม่ได้

ของผมกล้วยอบแห้งครับผมห้าสิบกรัมฮะ
อันนี้ราคาเบาๆ แบบจิ๊บจิ๊บ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ไม่นึกถึงลูกถึงเมียมั้งเลยเหรอคะคุณพี่บอล เข้าไปลงไป
คุณนุ้ยคุณเจมส์นี่คือคำถามข้อแรกของคุณ

ดูให้ดีค่ะว่ากล้วยทั้งสามชนิดนี้

อุ้ยทรงพลัง

มาเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าเป็นรสบาร์บีคิว

ดีไหนลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยสิคะ

หลังจากที่ไปเดินตลาดมาแล้วเนี่ย
เดินอยู่สองสามวันเนี่ยสำรวจ กล้วยเออคุณคุณ
คุณคะคุณเดินไปทำอะไรคะสองสาม
วันเดินตลาด สำรวจสำรวจกล้วยค่ะสำรวจ

เพราะว่ากล้วยได้มาเข้าฝัน

กล้วยบอกว่า เรื่องแบบเนี้ย กล้วยกล้วย อืม

ค่ะ กล้วย อันนี้

โอ้หลังจากเข้าฝันคุณเจมส์แล้วก็ไปเข้าฝันคุณนุ้ยอีก

ค่ะ ขอตอบอันนี้ค่ะ เออ
คุณตอนนี้เสียงคุณทั้งคู่นะแตก

คุณลองปรึกษากันดูว่าคุณจะสรุปที่กล้วยอะไร

สอง สามนับทำไมเพื่อ อย่าบอกว่าหนึ่ง สอง สามปลาฉลามขึ้นบก หนึ่ง สอง สาม

เป๊กจะเฉลยที่สิ่งที่คุณเลือกค่ะ
บานาน่ากล้วยทอดกรอบรสบาร์บีคิว
น้ำหนัก แปดสิบห้ากรัมที่คุณนุ้ยและคุณเจมส์เลือก

กล้วยตากอบน้ำผึ้งน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกรัม

ไม่ดิ ไม่ดิ

อย่าเพิ่งดีใจไป
อันสุดท้ายยังเหลืออยู่ค่ะ
กล้วยอบแห้งน้ำหนักห้าสิบกรัม
อันนี้คุณนุ้ยคุณเจมส์ต้องแพงกว่ายี่สิบห้าบาท

บายจ้ะนี่คือกล้วยอบแห้ง
ที่คุณเจมส์และคุณนุ้ยไม่ได้เลือก

ราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า เฮ้ย

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

สับสนอยู่เล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองพัน บาท

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด